เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีก่อนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าอะไรจะใจร้อนขนาดนี้นะ
ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีนะฮะแทงแม่นะครับ
แทงแม่แท้นี่แหละจนได้รับบาดเจ็บ
อ้างว่าแม่ดุก็เลยโมโหแม่โกรธแม่
แต่ย่าบอกว่าหลานชายเขาก็มีอาการที่เคยไปรักษาโรงพยาบาลอยู่นะ
ใช่ค่ะคุณยายบอกว่าเคยพาไปศรีธัญญาเลยด้วยซ้ำ
เป็นคนสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทะเลาะกับแม่เป็นประจำ
แต่ครั้งนี้รุนแรงสุดถึงขั้นแทงแม่เลยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณห้าทุ่มนะฮะตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ตำรวจสพคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงได้รับบาดเจ็บในหมู่บ้านที่ตำบลคลองสาม
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับอ่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้ที่ถูกแทงจนบาดเจ็บเนี่ย
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเก้าปีส่วนคนที่ก่อเหตุก็คือลูกชายแท้เลยอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
อ่าก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะตอนนี้นะครับ เนี่ยฮะเข้ากลางหลังเลยครับค่ะ
โอ้โหนี่นะ เลือดนี่เต็มพื้นเลยนะครับ มี แม่ของผู้บาดเจ็บ
ก็คือยายของผู้ก่อเหตุที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ จากการสอบถามคนเจ็บเนี่ย
แม่บอกว่าเมื่อวานนี้ก็ออกไปทำธุระก็ไปกับลูกชายนะ
คาดว่าน่าจะอาจจะเอาจักรยานยนต์ไปหรืออะไรไปยังไงนี่แหละ
แต่ว่าทีนี้เนี่ย ลูกชายไม่ยอมรอ ลูกชายก็ ให้แม่กลับบ้านเองนะครับ
ลูกมาถึงบ้านก่อนด้วยนะ แต่พอแม่มาถึงทีนี้แม่ก็โมโหสิ อืม
คือไปก็เหนื่อยอะเดินทงเดินทางเอ๊ะทำไมไม่รอก็เลยต่อว่า
ดุด่าลูกนะครับก็หวังจะสั่งสอนนั่นแหละ
แต่ลูกชายกลับคว้ามีดแทงนะฮะแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
ไปข้างนอกไงเขาทิ้งแม่ไว้ที่ธนาคารให้เรานั่งรถเมล์กลับมาเอง เขาขับมอเตอร์ไซค์หนีกลับมาเอง อือฮึ ครับอืม พอแม่กลับมาแม่

แล้วมึงก็โมโหเลย แทงเลย
ก็คือเถียงกันตามภาษาแม่ลูกก็เราไม่คิดว่าเขาจะเอามีดลงมาแทงแม่แก อืม
ก็ไม่รอแม่ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านก่อน
แม่ก็ต้องกลับเองแม่ก็เหนื่อยทีนี้ก็ว่าไงก็โดนเลยนะฮะ
ก็ไปเจอกับคุณยายนะฮะเพราะว่าแม่ที่ถูกแทงวันนี้ก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะครับ
คุณยายเป็นอำมพลึกนะครับเดินไม่ได้ต้องนอนอยู่นิ่ง
แต่ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวกับหลานชายออกไปธุระนอกบ้านกัน
แล้วก็เห็นว่าหลานชายเนี่ยกลับมาคนเดียวก่อน ก็คงเหมือนที่แม่บอกอะไม่รอแม่
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านมาคนเดียวแม่กลับมาถึงฮะกลับมาถึงเอ้าเจอลูกอยู่บ้านแล้ว
ก็ต่อว่าลูกทำนองที่ว่าทำไมถึงหนีกลับมาก่อนทำไมไม่รอให้แม่กลับมาด้วย
เนี่ยแม่ต้องนั่งรถเมย์กลับมานะ เออมันก็เหนื่อยมันก็ร้อนอะ แม่เหนื่อย
แม่ก็ดูด่าลูกอย่างหนักนะครับตามที่คุณยายบอกนะครับ
แล้วแม่ก็ไปเอาไม้ที่ยายเนี่ยเอาไว้ค้ำยันเนี่ยเอาไปฟาดลูกชายหลายครั้ง
ยายบอกนะส่วนตัวยายก็อำมพลึกฮะก็นอนอยู่ที่พื้น ก็พยายามห้ามอะ
แต่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ลูกสาวก็ไม่ฟัง ก็เลยคาดว่าหลานชายก็อาจจะทนไม่ไหว
จังหวะนั้นหลานชายก็เลยคว้าเอามีดมาแล้วก็แทงแม่ ซึ่งแม่บอกว่าทีแรกก็พยายามหลบ
ใช่แม่บอกตอนแรกแทงข้างหน้าค่ะแม่หลบแล้วมันก็เฉียว
พอแม่หันหลังให้เนี่ยแทงเข้าที่หลังเลย ฟึบเลยแล้วลูกก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยฮะ
ทิ้งกูอย่างนั้นอย่างนี้กูต้องนั่งรถเมล์มามันร้องไห้แม่มันอะ อืม แล้ว แล้วกูก็ด่าลูกมันไอ้หน้าอะไรตาหน้าอะไรอย่างว่านั่นแหละ มึงออกมึงไปนะมึงอย่ามาอยู่บ้านกูนะมึงอย่ามานอนในห้องกูนะเขาก็ลงมาก็มาเถียง อืมร้องไห้ด้วย อืมอืม
ตรงเนี้ยไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้าด่ามึงไปออกจากบ้านไปนะมึงอย่ามามึงมึงทำให้กูเหน็ดเหนื่อยไป
ตีกับวัวกับควายด่าลูก ตีลูกอะ ยังบอกอย่าตีกันเลยอย่ามาทำกัน
ไอ้ลูกมันก็ถลาเข้ามาไง อืม
ลาเข้ามานั่นแหละก็เกิดเรื่องนั้นขึ้นนั่นแหละ
แล้วก็หยิบมีดขึ้นมาแทงเออ
มันเอามีดมาจากไหนไม่รู้มีดมันวางไว้เกินหมดแล้วที่เนี่ย
ตีหนักไม้อันนี้ฟาดสุดสุดแรงหลายเที่ยวอะ
เนี่ยจะไปว่ามันก็ไม่ถูกแล้วไปตีเขาอย่างนั้นมันก็เจ็บมันอะ
แล้วยังมีแควนใหม่ด้วย
กำลังเข้าใหม่ประมาณมันก็อายอะสิ
เนี่ยค่ะคุณยายก็บอกว่าปกติแล้วแม่ลูกคู่นี้ทะเลาะกันประจำนะคะ
คุณยายบอกว่าแม่เริ่มก่อนยายคอยห้าม

หลานชายทนไม่ไหวถึงขั้นเอามีดแทงแม่ตัวเองอืม
คุณยายเนี่ยก็คงรักหลานแหละ
คุณยายบอกกับทีมข่าวของเราว่าเข้าใจหลานยายด้วยนะ
อยากจะให้เข้าใจหลานยายหน่อยคือหลานเนี่ยสติไม่ดี
ยายเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้ว
แต่ตอนนี้ยายป่วยขยับตัวไปไหนไม่ได้
ก็ไม่มีใครพาหลานไปหาหมอ
หลานก็เลยสติไม่ดีอยู่ต่อเนื่องแบบนี้
ยายก็เลยบอกว่าฝากบอกหลานก็แล้วกัน
มอบตัวเถอะหลานกับแม่ของหลานจะได้แยกกันอยู่สักที

อาจจะต้องเข้าโค้งเข้าคุกทีนี้จะได้แยกกันจริง
มันไม่ค่อยลงกับแม่มันหรอกมันประสาทไอ้นี่มันบ้า
เป็นบ้าด้วยเหรอ เออไปไปฉันนะ
ไปก็ไปหนเดียวแล้วเขานัดก็ไม่ไปอีกมาง่อยซะเนี่ย
เลยไม่มีใครพาไปงั้นยายก็พาไปอยู่เรื่อย

ได้มาเจอเจอกันเลยเดี๋ยวก็ตีกันตายอีก
ก็มีกับแม่มันคนเดียวที่ร้ายกาดกับคนอื่นมันก็ดีนะ
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กันได้ประมาณสองสามปี
ก่อนหน้านี้ปล่อยให้คนอื่นเช่าก่อนที่ยายจะป่วยก็เลยเข้ามาอยู่เองปกติได้ยินเสียงของทั้งคู่แม่ลูกคู่นี้อะค่ะทะเลาะกันประจำ
พอได้ยินเสียงบ้านทุกหลังในซอยรู้เลยอ๋อบ้านนี้พ่อแม่ลูกทะเลาะกันแน่พอได้ยินเสียงดังนะไม่ต้องสงสัยบ้านไหนบ้านนี้แน่
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่คิดว่าครั้งนี้จะหนักถึงขั้นที่ลูกเอามีดมาแทงแม่นะคะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แม่ลูกมาค่อยคุยกันแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ลูกชายเขาก็พูดถึงว่าถ้าเราคุยดีกับเขาเขาก็ดีนะเขาก็ ปกติคนแถวนี้เขาก็เออเขาก็ดีอยู่เขาก็ไม่ได้ว่าก้าวร้าวอะไรแต่เขาก็ทะเลาะกันบ่อยก็เลยถ้าเรื่องทะเลาะเขาก็ทะเลาะกันอยู่
ดังคนแถวนี้เขาก็รู้กันหมด รู้กันหมดเลยถ้าเกิดได้ยินเสียงก็จะรู้ว่าบ้านนี้ทะเลาะกันใช่
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ยังรอการสอบปากคำฝ่ายของคนที่เป็นแม่ที่บาดเจ็บ
ยังไม่ได้มาให้ปากคำนะฮะเพราะว่าก็ไปโรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับลูกชายที่ก่อเหตุก็ตอนนี้ก็หนีไปไหนไม่รู้นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องตามตัวทั้งคู่มาสอบปากคำแต่ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นในครอบครัว ถ้าแม่จะไม่เอาความอะไรกับลูก
จะไม่แจ้งความก็ได้ก็มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันจะอยู่กันแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ส่วนลูกถ้าป่วยจริงเคยไปรักษาที่ศรีธัญญาจริงก็ต้องรักษาต่อเนื่องปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เดี๋ยวอาการกำเริบจะไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นอีก
ส่วนถ้าแม่บอกว่าจะเอาเรื่องตำรวจบอกว่าก็มาแจ้งความ